จะพาคุณไปดูนักล่า
แต่เขาเป็นนักล่าต่อหัวเสือ
เจอรังต่อสวยที่ไหนต้องเข้าไปจัดการ
แค่เห็นก็ขนลุกแล้ว จริง

ถ่ายอยู่ต่อบินมาชนกล้องก็มี
แล้วคุณคิดว่าถ้าไม่มีชุดป้องกันแบบนี้สภาพ

โหโดนต่อต่อยอะค่ะคุณ
แค่เห็นต่อหัวเสือวนอยู่ก็ขนลุกกันหมดแล้วนะ
อย่างที่บอกนะต่อต่อยก็คือ

แต่ว่าภาษาจริงก็คือตายอะ

คือเราเนี่ยจะเล่าถึงอาชีพนักล่าต่อหัวเสือ
ที่เขาต้องเสี่ยงกับการโดนต่อต่อยแบบนี้

คือชุดต้องรัดกลุ่มต้องป้องกันต่อต่อยได้นะคะ
เพราะว่าการที่จะไปเก็บรังต่อรีบไม่ได้
คุณเห็นไหมเขาต้องใจเย็น ค่อย

ตัวอ่อนต่อหัวเสือเนี่ยอร่อยมาก
มากเขาว่าอย่างนี้รสชาติมันแล้วขายได้ราคาแพง
ก็เลยต้องใช้ความอดทนในการที่จะไปล่าตัวอ่อนของต่อออกมาจากรังต่อหน่อย
จะเข้ารังต่อก็ต้องผ่านตัวงง อุ้ยก็ต้องผ่านตัวต่อ
คล้ายกับจะเข้าถ้ำเสืออย่างนี้ใช่ไหม

ต่อให้มีชุดป้องกันอย่างนี้เราก็เคยเห็น
เพราะต่อน่ะมันต่อยทะลุทะลุชุดมาแล้วนะ
ใช่ก็มีเหมือนกันแต่อย่างนี้เขาก็มีความเชื่อเกี่ยวกับเจ้าต่ออะไรแบบนี้
ต่อเนี่ยความเชื่อทางแบบว่าเครื่องรางพุทธคุณต่างเขาเรียกว่าแบบ
ต่อเงินต่อทองต่อโชคต่อลาบอะไรแบบนี้
เขาก็เลยนิยมไงเอาไอ้รังต่อเปล่าๆที่ไม่มีตัวต่อนะ

ดับไว้สักพักนึง แล้วตัวต่อมาสร้างรังเลย มาทวงคืน
แต่เอาอย่างนี้มันเป็นเรื่องของความเชื่อส่วนบุคคลเนาะ
เรื่องของต่อเงินต่อทองต่อโชคต่อลาบ
บ้านอยากมีโชคลาภจริงแต่ถ้ามันมีรังต่อเราก็ต้องทำลายเพื่อความปลอดภัยของเรา
คุณพูดถูกเลยเพราะว่าบ้านดิฉันที่ศรีสะเกดมีรังต่อค่ะ
ดิฉันเดินไปเดินฉันก็หวั่นนิดนึง
สำรวจแล้วว่าไม่มีเป็นความเชื่อถูกไหมคะ

ครึ่งลูกลูกนึงอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
อันนั้นผิดกฎหมายแล้ว
คุณชอบพาลงตลอดเลย
เอาเป็นว่าขอบคุณคลิปนะคะจากคุณเจนหนึ่งสามสองห้าสามสองนะคะ

เขาคุณแม่เขาคิดถึงว่าจะไปตลาดไปต่องต่อราคา อะไรวะ

เอาอย่างนี้แม้ดิฉันจะไม่ค่อยเข้าใจคุณชนะบ้าง